พาคุณผู้ชมไปที่วัดวังยาวปลานบุรีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ศิษยานุสิตลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อชาลีบอกว่า
มันน่าแปลกนะมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ

แล้วก็นำสรีระสังขารหลวงพ่อไปบรรจุในโลง
ปรากฏว่าพอเปิดอีกทีสรีระสังขารหลวงพ่อไม่เน่าไม่เปื่อยคุณ
แล้วคราวเล็บเนี่ยยังงอกออกมาเหมือนคนปกติเลย
เนี่ยค่ะเนี่ยนะคะเรื่องราวสุดอัศจรรย์ใจนี้นะคะ
ได้รับการเปิดเผยโดยพระบุญมีธรรมธโรนะคะ
ตอนนี้เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดวังยาวที่ปลานบุรีประจวบคิริขันธ์
ท่านเล่าบอกว่าหลังจากที่พระสมุทรชาลีหรือว่าหลวงพ่อชาลีประภัสโรอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะ
อดีตเจ้าอาวาสมรณภาพเนื่องจากว่าเส้นเลือดในสมองแตกที่โรงพยาบาลหัวหิน
แล้วก็ทางวัดก็นำร่างกลับมาบรรจุใส่โรงเย็น
สวดบำเพ็ญกุศลจนครบห้าสิบวัน
จากนั้นศิษยานุสิตได้มีการเปลี่ยนโลงศพเพื่อบรรจุร่างใหม่
แต่พอเปิดฝาลงศพออกนะทุกคนถึงกับพังงะแล้วก็ตะลึงเลย
เพราะพบว่าสรีระสังขารของหลวงพ่อชาลีไม่เน่าไม่เปื่อยไม่ซีดเซียว
แต่ดูคล้ายกับว่าเหมือนคนนอนหลับธรรมดาแบบนี้คุณดูนะ

ใช่หนวดเคราวแล้วก็เล็บของหลวงพ่อก็งอกออกมา

คือหลายคนเนี่ยก็จะทราบกันดีว่าถ้าเกิดว่าคือตายไปแล้วเนี่ย
หนวดเคราทำไมถึงยังงอกออกมา
ชาวบ้านก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
หลังจากที่เปลี่ยนโรงศพมาเป็นโรงไม้ธรรมดาไม่ใช้โรงเย็นแล้วนะคะ
ก็จะตั้งสวดบำเพ็ญกุศลต่ออีกสักประมาณห้าสิบวันจนครบหนึ่งร้อยวัน
จากนั้นก็จะเปิดโรงศพอีกครั้งหนึ่ง
และถ้าเกิดว่าเปิดครั้งที่สองไปพบว่า
สรีระสังขารหลวงพ่อชาลีไม่เน่าไม่เปื่อยอีก
ก็จะนำร่างท่านบรรจุใส่โลงแก้ว
เพื่อให้ญาติโยมได้กราบไหว้สักการะต่อไปนะคะ

ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดรูปแรก
ของวัดวังยาวเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ
เป็นพระที่มีวิชาแก่งกล้า
โดยเฉพาะด้านเป่ายันเกราะเพชร
แล้วก็ยังเป็นอาจารย์ศักดิ์ด้วยนะคะหากใครได้ศักดิ์กับท่านก็รับรองว่าหนังเหนียวทุกรายค่ะ